คุณผู้ชมฮะตามโรงพยาบาลโดยเฉพาะในต่างจังหวัดนะคุณนะ
ญาติคนไข้ก็ต้องไปนอนรอเฝ้าไข้
ด้วยความเป็นห่วงญาติญาติที่พักรักษาตัวอยู่
และโรงพยาบาลต่างจังหวัดเขาให้ญาติคนไข้นอนไหน
คือนอนตรงไหนก็ได้ที่เป็นพื้นที่ว่าง
ที่คุณจะไปหาที่นอนได้แล้วจะบอกตรงนะ

ใช่ฮะทีนี้มีพฤติกรรมของคุณป้าสุดแสบคนนี้นะคุณนะ
ช่วงเย็นช่วงหัวค่ำเอาละมาแล้ว

แล้วทีนี้ก็ปลอมตัวเป็นญาติคนไข้
ซึ่งจริงไม่มีญาติคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บ

แต่เธอเป็นมิจฉาชีพ

ญาติคนไข้ตัวจริงเขานอนหลับกันอยู่

แกล้งนั่งอยู่ข้างญาติคนไข้ที่หลับสนิท
แล้วไปล้วงฮะล้วงอะไรคุณ

ล้วงกระเป๋าแบบนี้จนได้ทรัพย์สินไปเป็นจำนวนมากนะครับ
นี่กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลสุรินจับภาพได้ชัดเจนเลย
ป้าที่มีพฤติกรรมแสบจริงคนนี้
ก็คือป้าพรปวียมทองเกลี้ยงนะครับ

ป้ายมสวมรอยทำทีเป็นญาติคนไข้
นอนเฝ้าไข้ผู้ป่วยปะปนกับญาติคนอื่น
แล้วพอดึกดื่นนะโอ้โหแปลงร่างคุณ
คุมโปรงแบบนี้แปลงร่างแบบนี้ไปฉกไปฉวยนะฮะ
ทรัพย์สินที่เธอได้ไปจากญาติผู้ป่วยเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเงินทองสร้อยคอทองคำ
แล้วเธอก็เพ่นหนีออกจากโรงพยาบาล
แต่ลอยนวลไหมไม่ลอยนวลแล้วนะฮะ
ตำรวจตรวจสอบวงจรปิดยังพบว่าป้ายมคนนี้มีประวัติโชคโชน
ออกจากเรือนจำได้เพียงหนึ่งเดือน
แล้วก็ก่อเหตุลักษัพไปหลายพื้นที่แล้วนะครับ
สุดท้ายอย่างที่บอกไปว่าไม่ลอยนวลเพราะว่าจนมุมครับ
ไปซื้อตัวรถไฟเพื่อจะเข้ากรุงเทพ
ตำรวจรถไฟจำหน้าได้เพราะมีการแจ้งข้อมูลกันในกลุ่มไลน์
ให้ระวังบุคคลโดยเฉพาะการเดินทางหลบหนีออกจากจังหวัด
ถูกจับฮะ นางยมยอมรับว่าอะไรรู้ไหมคุณ
บ้านผู้เท่าผู้แก่บ้านคนต่างจังหวัดผู้ใหญ่เนี่ยเขา

คุณป้าคุณย่าคุณยายเก็บผ้าไหม

ทีนี้นะฮะนางยมก็จะไปขโมยผ้าไหม
ขโมยมาแล้วหลายหลังแล้วเอาไปขาย
ล่าสุดเข้าไปหลอกคุณยายวัย แปดสิบห้า ปีที่อยู่บ้านคนเดียว
โดยใช้อุบายเข้าไปถามสารทุกข์สุขดิบด้วยความเป็นห่วง
ทำเหมือนรู้จักบ้านหลังนี้ดีจนคุณยายก็วางใจฮะ
เดินไปหยิบน้ำหยิบท่ามาให้ดื่ม
แต่นางยมฉวยโอกาสแอบยกรังผ้าไหมไม่ต่ำกว่าสามสิบผืน

แล้วก็ผ้าผืนไหนที่ไม่สวยไม่ดี
โยนทิ้งไว้ที่สวนป่าหลังบ้าน
และนำผ้าไหมดีไปขายได้เงินมาเป็นหมื่น
ตำรวจถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
เธอบอกว่าเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าของตัวเอง

อกจากนี้เธอก็ยอมรับว่าเธอเป็นคนในวงจรปิดนะฮะ

และก่อเหตุกับบ้านเรือนต่างหลายต่อหลายครั้ง
ตำรวจนำตัวไปทำแผนในจุดต่าง

โอ้โหคุณไม่รู้ว่ากี่กระทงนะ
ใช่ค่ะคดีเพียบ